กอล์ฟอยู่ในหมู่บ้านพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเขาใช้ร่วมกันใช่ไหม

อ่าใครจะไปทำประโยชน์ส่วนตัวไปปลูกต้นไม้ในส่วนกลางอะไรอย่างนี้ทำได้ไหม

เพราะมันคือพื้นที่ใช้ร่วมกัน
แต่คุณลุงท่านนี้เขาบอกว่าหัวร้อนทีเดียวไปเถียงกับคนในหมู่บ้าน
เพราะว่าคนหมู่บ้านบอกว่าคุณลุงไปทำหลายอย่างในพื้นที่ส่วนกลางนะฮะ
คนในหมู่บ้านไปฟ้องนิติบุคคลนะครับ
ลุงทั้งใช้อีดาบออกมาแล้วเดี๋ยว จะเผาซะเลยนะ โอ้

อยู่ตรงนี้ก็ดีแล้วอ่ามี

อย่าเอาไม้ไปชี้เขาอย่างนั้นสิ ทำไมผมมีสิทธิ์
มีสิทธิ์อะไร คุณไม่เกี่ยว เอาไม้มาฉี

ที่ในคลิปบอกไม้ไม้ไม้น่ะมันเป็นอีดาบที่ยังไม่ชักปลอกออกครับ

ถ้าไม่ชักปลอกออกเรียกว่าอีไม้แต่ชักปลอกออกเรียกว่าอีดาบ

คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นบางช่วงบางตอนที่ทีมงานเราคัดมาจากเวลาเต็มห้านาทีได้
คือเอามาโพสต์ไว้บนเฟซบุ๊คครับ
เหตุเกิดเมื่อสิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาในนิติบุคคลของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในคลิปที่เห็นอยู่นี้เนี่ยผู้ชายที่ถือดาบคือ นายจำรัฐทองสุขอายุหกสิบเอ็ดปีครับ
กำลังมีปากเสียงเลยกับผู้ชายอีกคนนึงที่เป็นลูกบ้าน
ระหว่างนั้นนิติบุคคลของหมู่บ้านก็พยายามจะบอกให้
นายจำรัฐเนี่ยใจเย็นวางไม้ลงก่อนวางดาบลงก่อน
เอามาดูอีกคลิปหนึ่งเป็นช่วงสามทุ่มของวันเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ
จำหลัดกำลังจุดไฟในกระป๋องน้ำกลางสนามย่าส่วนกลางของหมู่บ้านครับ
เนี่ยก๊อฟ นี่คือสนามย่าส่วนกลางของหมู่บ้าน
ส่วนกลางแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เขาเป็นผู้ครอบครองไปแล้วโดยปริยายก็คือคิดเองเออเอง
นี่แล้วมีการตะโกนด่าทอกันแบบคมคู่คมคู่ด้วยนะ
นางสาวปณิชาสสิพุทธิวัฒน์เขาเป็นเจ้าของคลิปฮะเล่าให้ทีมข่าวฟังแบบนี้บอกว่า
เธอเนี่ยอยู่หมู่บ้านนี้มามาสักห้าปีได้แล้วคุณนักข่าวนะ
เธอต้องทนกับพฤติกรรมของเพื่อนบ้านรายนี้มาตลอด
คือคุณลุงคนนี้เนี่ยเธอบอกว่ามักจะสร้างความเดือดร้อนรำคาญอะไรบ้างที่เธอบอก
หนึ่งปลูกต้นไม้ในพื้นที่ส่วนกลางวันดีคืนดีก็เอาไม้มาวางปิดทางเส้นทางซะอย่างนั้นนะฮะ
อีกอย่างหนึ่งคือจุดไฟในสนามย่าครับคุณผู้ชมครับ
มีพวงมาลัยดอกดาวเรืองห้อยอยู่ทั้งสองข้างของป้าย
แฟนก็เลยเดินไปแจ้งนิติค่ะที่ผ่านมาเขาอาจจะแค่สร้างความรำคาญ
คนนี้คือคู่กรณีส่วนอีกคนคือนิติบุคคลของหมู่บ้านนางสาวมาริยากาเซ็งนะฮะ
เธอเล่าบอกว่าลุงจำหลัดเนี่ยนะ น้องนักข่าว ไม่เมาเนี่ยน่ารักนะ อืม

ไม่เมานี่คนละคนเลยน่ารักทีเดียว นะฮะยืนยันว่าลุงจำหลัดเนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายถึงขั้นที่จะทำร้ายใครหรอกนะครับ
ขณะที่ลุงจำหลัดเนี่ยที่ถือดาบไปขู่เพื่อนบ้านเนี่ยบอกกับทีมข่าวนะก็คุยกับเรานะ
บอกว่าที่จุดไฟไปเพราะต้องการไล่ยุงนะฮะจากนั้นน่ะก็พาไปดูจุดที่ปลูกผัก
ปุ้ยคุณผู้ชมฮะ ปลูกผักในพื้นที่ส่วนกลาง

ลุงชี้แล้วถามว่าไอ้แบบนี้ใครเดือดร้อนอีกสองเดือนผักก็ได้กินแล้วอะฟังลุงเขาบ้าง
จะเป็นพื้นที่ส่วนกลาง ครับ แต่การทำประโยชน์เพื่อชุมชนเนี่ยทำให้เกิดผลประโยชน์ขึ้นน่ะทำไมเราไม่สิทธิ์
ทำเหรอ โอ้โหต้นไม้ปลูกนี่แล้วนี่เขากำลังปลูกนี่กำลังขึ้นอยู่เนี่ย ผมบอกว่านี่แหละเศรษฐกิจพอเพียง แล้วแต่อยู่
เยอะไม่เยอะที่จริงผมจะเผาทางนู้นแต่เมื่อคืนผมนั่งดึกผมก็เลยเผาตรงนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้
คือเจตนาลุงดีครับแต่มันไม่ใช่ในพื้นที่ของคุณลุง

สมมุติบ้านข้างก๊อฟจะไปปลูกพริกขี้หนู
ไว้ที่สนามย่าในส่วนกลางไว้ให้ก๊อฟได้เก็บได้กินเอาไหม

เออ คือคุณลุงต้องปลูกในบ้านตัวเองอะได้ครับ
ล่าสุดตำรวจสนประเวทเชิญเจ้าของคลิป
แล้วก็ลุงจำรัฐแล้วก็นิติบุคคลไปเจรจากลายเกลี่ยกันนะ
เบื้องต้นลุงยอมนะยอมให้นิติบุคคลเนี่ย
เดี๋ยวจะย้ายผักสวนครัวในสนามย่าส่วนกลาง
แล้วก็ต้นไม้ที่ลุงคุณลุงอุตส่าห์ปลูกไว้ให้เนี่ยนะ
ไปไว้ในที่ที่เหมาะสมและรับปากว่าอ๋อมีเรื่องเสียงด้วยนะ
รับปากว่าจะลดระดับเสียงในบ้านของคุณลุง
ไม่ให้รบกวนเพื่อนบ้านมีอีกประเด็นหนึ่งเรื่องเสียงด้วย
ส่วนที่ผู้เสียหายจะดำเนินคดีกับคุณลุงจำรัฐ
กรณีที่ เอาดาบไปจิ้มที่หน้าอก
ตอนที่ไปเจรจากลายเกลี่ยเถียงกันในนิติบุคคลเนี่ยนะ
เขาบอกว่าแม้จะไม่ได้ดึงออกมาจากฝักเนี่ยนะครับ
พนักงานสอบสวนว่าประเด็นนี้เดี๋ยวจะสอบปากคำอย่างละเอียด
แล้วแต่ถ้ามีความผิดก็จะแจ้งข้อหาต่อไปครับ

ใช่คุณลุงพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
จะบอกคุณลุงว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันมีสามห่วงสองเงื่อนไข
และอีกสามห่วงในนั้นก็คือเรื่องของความมีเหตุผลด้วยนะคะ